ส่วนความคืบหน้าเรื่องของน้องบ๊อบบี้ที่เสียชีวิตอยู่ภายในดงกล้วย
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตเพราะอะไรยังเป็นปริศนา
แต่ว่าล่าสุดก็คือมีการระบุตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ตำรวจก็ได้คุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าน้องบ๊อบบี้

จับกุมได้ตอนที่กำลังกลับมาที่บ้านเพื่อจะมากินข้าวกลางดึกเลยนะคะ
ผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่าคือไม่พอใจเก็บความไม่พอใจเด็กคนนี้เอาไว้นานแล้ว
พอได้สบโอกาสก็เลยใช้ไม้ตีนะคะ
แล้วก็ใช้จอบกระหน่ำตีจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ไปดูบรรยากาศตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพมีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจสภเวียงเชียงรุ้งที่เชียงราย
นำตัวนายสินชัยเกษตรโสภาพันธ์อายุสามสิบปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณดงกล้วยใกล้กับหมู่บ้านใหม่ดงมหาวันหมู่ สิบสอ
ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย
หลังจากที่มีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าน้องบอบบี้เด็กชายวัยเจ็ดขวบนะคะ
แล้วนำศพไปอำพรางไว้ในบริเวณดังกล่าวเมื่อ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายสินชัยไปทำแผน
ชาวบ้านเขามามุงดูเหตุการณ์กันแล้วพยายามจะกรูเข้าไปรุมประชาธรรมค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกันเอาไว้โดยเฉพาะพ่อน้องบ๊อบบี้เนี่ยโกรธจัดเลยนะคะ
พยายามจะเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาด้วยค่ะ ปล่อยสิ ปล่อยผมสิ เนี่ยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องล็อกตัวคุณพ่อไว้เพราะว่าคุณพ่อโกรธจัดจริงนะคะ
ส่วนแม่น้องบอบบี้ที่มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ร้องไห้แทบสุดลงกับพื้นค่ะ
ญาติญาติก็มาคอยพยุงร่างไว้ก่อนที่จะเป็นลมนะคะ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายสินชัยเนี่ยไปชี้จุดที่พาน้องบอบบี้เดินไปที่เถียงนา
แล้วก็ไปชี้จุดบริเวณที่เอาท่อนปืนและจอบทำร้ายน้องบริเวณกระท่อมตรงเถียงนา
จากนั้นไปชี้จุดสุดท้ายบริเวณปากกล้วยที่ทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวนายสินชัยผู้ต้องหาเนี่ยออกจากจุดทำแผน
และระหว่างนั้นนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ชาวบ้านและพ่อของน้องเนี่ยจะวิ่งเข้าไปรุมประชาทันนะคะ
ก็เลยต้องนำตัวผู้ต้องหาพาออกไปจากจุดนี้ค่ะ
ต้องบอกว่าคือชาวบ้านที่เขามาดูทุกคนโกรธแค้นหมดอะนะคะทำได้ยังไงกับเด็กตัวเล็กๆนะคะ
แล้วก็บอกว่ายังดีที่ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาไปดูการทำแผนหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย

หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่านายสินชัยเนี่ย
ที่หายตัวไปหลังเกิดเหตุแอบย่องกลับเข้ามาที่บ้านเพื่อจะมากินข้าวค่ะ

พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

นายสินชัยรับสารภาพว่าได้ชักชวนน้อง บ๊อบบี้ไปยิงนกไม่ตีนะ

แต่ระหว่างนั้นเนี่ยน้องบอบบี้ยิงหนังสติ๊กพลาดมาโดนอกของเขา

ประกอบกับตัวเองไม่พอใจน้องมานานแล้ว
เพราะว่าชอบเข้าไปเล่นที่บ้านที่อยู่ห่างกันไปประมาณห้าสิบ

แล้วก็ชอบไปรื้อของเล่นข้าวของต่าง
นี่เป็นเหตุผลที่คนร้ายบอกว่าไม่พอใจ

ก็เลยออกอุบายให้น้องบอบบี้ยืนรอตรงดงกล้วย
จากนั้นตัวเองเดินไปหยิบท่อนปืนที่อยู่ใต้เถียงนาที่อยู่ไม่ไกล
ย่องเข้ามาใช้ท่อนฟืนตีไปที่หลังด้านซ้าย
และตามร่างกายจนน้องสลบเลยค่ะ

จากนั้นยังนำจอบที่อยู่เถียงนามาตัดต้นกล้วยทิ้ง
เพราะขาของน้องบอบบี้ไปพาดกับต้นกล้วย
ซึ่งขณะนั้นผู้ต้องหาอ้างว่าน้องบ๊อบบี้ยังไม่เสียชีวิตนะคะ
และใช้มือจับด้ามจอบ
ตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ

ผู้ก่อเหตุ ก็โดนจับกุมแล้วก็นำตัวไปสอบสวน
ซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าโล่งใจ
เดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องบ๊อบบี้ด้วย
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาแม่และพี่ชายของนายสินชัยผู้ต้องหา
ก็เดินทางไปที่บ้านของพ่อน้องบอบบี้
ไปขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ

แจ้งข้อหากับนายสินชัยว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมทั้งนำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ขอฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงรายต่อไปนะคะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวบอบบี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ